ให้พระสงฆ์ข้าราชการและประชาชนได้ทดลองเดินชมวิวทิวทัศน์สองแผ่นดิน
ทั้งฝั่งเมียนมาร์และด้านอำเภอแม่สาย
ซึ่งมีการก่อสร้างเป็นทรงโค้งเหล็กพื้นกระจกหนาความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร
สามารถเข้าชมได้ครั้งละหนึ่งร้อยคน
ส่วนบนพระธาตุมีการประดับตกแต่งคล้ายสวรรค์วิมานดาวดึง
บรรดาเหล่าถวยเทพสีทองเหลืองอร่าม ตกแต่งโทนสีม่วงผสมผสานอย่างลงตัว
และในช่วงกลางคืนจะมีการเปิดไฟส่องสว่างสีสันสวยสดงดงาม
โดยวัดพระธาตุดอยวาวจะมีพิธีเปิดสกายวอล์กอย่างเป็นทางการ
ในวันที่ เก้า พฤศจิกายนเวลา สิบแปด นาฬิกา
สามารถใช้บริการได้ตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาจนถึง สิบเก้านาฬิกา
นักท่องเที่ยวชมวิวสองประเทศสามารถถ่ายรูปคู่ทวยเทพ
เป็นจุดเช็คอินแม่สายแห่งใหม่
พร้อมกราบนมัสการพระธาตุดอยวาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่อำเภอแม่สาย